เพราะยังมีคำเตือนฝนตกทั่วไทยอยู่นะครับ
ติดตามคำเตือนได้จากคุณคุปตนันรู้ก่อนร้อนหนาว

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ชาวพุทธรวมไปถึงชาวไทยทั้งประเทศ
ก็อาจจะต้องมีการออกมา

หลายคนออกมาทำบุญที่วัดหลายคนเดินทางมากรุงเทพ
วันสุดท้ายที่จะเปิดให้ประชาชนเข้า

ทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างในระยะนี้ต้องระวังกันหน่อย
นอกจากในไทยแล้วที่ญี่ปุ่นตอนนี้เห็นคุณสุภาษารา
จะไปเขาก็เลย มาเตือนกันหน่อย อะฮะ ครับ

นี่ ทำไมมันโค้งอย่างนี้คุณ?

นี่เป็นภาพเหตุการณ์พายุงวงช้างที่มีรูปร่างเป็นท่อยาวจากพื้นดินขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับ
ท่ามกลางเมฆพายุฝนสีเทาอึมครึมในเมืองนีงาตะนะครับทางภาคกลางของประเทศญี่ปุ่น
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
โดยจากคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานหลายนาที
ก่อนที่ส่วนฐานของพายุจะค่อยขึ้นไปในอากาศ

ถ้าเกิดสมมุติเป็นบ้านเราก็จะมีการตีเป็นตัวเลขต่างนานาเกิดขึ้นครับ

ช่วงนี้ออกพรรษาพอดีนะครับก็จะพญานาค

เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เมือง

โอเคนะครับจากญี่ปุ่นมาแล้วเดี๋ยวมาเมืองไทยของเราต่อนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยหลายคนก็ออกไปทำพิธีไหว้พระจันทร์กัน

ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
จุดเนี่ยฝนก็จะลดลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
เช้านี้หลายจุดนี่ฟ้าเปิดแล้วเริ่มมีแดดแล้วนะครับ
เช้านี้ก็ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่ายังมีหนึ่งเรื่อง

นี่นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เมื่อวานนี้เนี่ย
เขามีการก่อตัวในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยพอดี
แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ

ทำให้เมื่อวานฝนตกค่อนข้างหนักแล้วก็ตกเยอะด้วย

ต้องบางจุดเนี่ยนะครับตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ตอนนี้หย่อมนี้ได้เคลื่อนตัวลงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเคลื่อนตัวลงทะเลเนี่ยนะครับ
แต่เขาก็จะดูดเอากลุ่มฝนเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวเขาอยู่นะครับ
ดูดฝนจากฝั่งแปซิฟิกข้ามไปฝั่งอินเดียข้ามมหาสมุทรเลยนะครับ
แล้วการดูดครั้งนี้เนี่ยนะครับความแรงของหย่อมความกดอากาศครั้งนี้เขาจะเบี่ยงเบนกระแสลม
กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กระแสลมมรสุมที่พัดปกคลุมไทยเนี่ย

อ๋อวกซ้ายกลับไป

อันนี้คือลักษณะของฝนเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้กลุ่มฝนใหญ่ๆไปอยู่แถวบริเวณ มหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนนี้ครับเป็นลมหนาวที่ค่อยแผ่มาแล้ว

ภาคอีสานเนี่ยเช้านี้หลายคนทักมาในเฟซบุ๊คบอกว่า

สังเกตว่าฝนครั้งนี้พอตกเสร็จแล้วอากาศเย็น
จะไม่เหมือนฝนที่ตกก่อนหน้านี้ตกแล้วร้อนอบอ้าว

เพราะว่าเป็นผลของมวลอากาศเย็นที่ค่อยแผลลงมาแผลลงมา
หลังจากนี้เขาก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
เมื่อวานนี้เราจับตาเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ

ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่ากำลังจะพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง

จากการคาดการณ์เขามีทิศทาง
เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย
เข้าสู่เขาเรียกว่าฟาร์มพายุแล้วกัน
นี่ครับเป็นเรื่องราวสภาพอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อสภาพอากาศทั่วทุกมุมโลก
ตอนนี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างไรกันบ้าง

โปรดติดตามตอนต่อสภาพประกาศ